ขอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง
อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะเอ
พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง
คิดถึงพี่บางหรือเปล่าเธอส่วนพี่สิเพอ คิดถึงอย่างแรง แม่ ไม่ ธรรมดาเลยค่ะ ร้อง เพราะนะ คะพี่สม เป็นไงคะร้องไปแล้ว เป็นการ เปิดตัวได้อย่างดีที เดียว ก็ร้องดี นะฮะ ครับ
กลัวไหมคะ หวัดเสียวเนาะ กลัวครับกลัว ครับเพราะเพราะเพลงเก่า เก่า ค่ะ เคยร้องเพลงแล้วตื่นเต้นที่สุดในชีวิตถ้าวัน
นี้ไหมคะ วันนี้ตื่นเต้นเนาะค่ะขอให้โชคดีแล้วกันนะคะ ใช่ เป็นเพลงแรกนะครับต้อง
นะครับถึงจะได้ไปต่อแล้วก็มีเงินสะสมนะครับ

แต่เพลงนี้นะฮะก็จะไม่ได้อะไรเลยเรามาเฉลยกันเลยนะครับ ค่ะ
เพลงที่หนึ่งครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทร้องไป
คุณสมควร ร้อง

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท คุณสมควรร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
เอาล่ะร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้ค่ะรับแล้วค่ะหนึ่งหมื่นบาท ครับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ของคุณนบพรเมืองสุพรรณนะครับ

ผ่านเพลงแรกไปแล้วสบายแล้วคุณสมควร

สามารถที่จะหยุดเล่นก็ได้แล้วนะครับตอนนี้ตัวช่วยยังอยู่ครบ
ก็มาคุยถึงเรื่องราวชีวิตของคุณสมควรกันต่อนะครับตอนนี้รับไปหนึ่งหมื่นแล้ว
ใครเป็นต้นคิดพี่สมกับพี่โก้เนี่ยเวลาเห็นคนเอาสุนัขมาปล่อยเนี่ยว่า
เราต้องเลี้ยงไว้อย่างนี้ปรึกษากันแล้วใครเป็นคนแบบเออเลี้ยงไว้
ตัวพี่สมหรือตัวพี่โกะคะ เหรอ ก็ทั้งคู่แหละครับ ครับ
คือเรียกว่ามีจิตใจตรงกันเพราะว่าถ้า เกิด ความเห็นไม่ตรงกันนี่ ค่ะ
เผลอทะเลาะกันตายเลย นะฮะ ไม่ได้ค่ะ ใช่ใช่ พี่สมกับพี่โก้เคยคิดอยากเลิกเลี้ยงไหมฮะ
ไม่เคยคิดจ้ะ ถ้าไม่มีพวกเขาเราก็เงียบ อื
ก็จะเงียบเลยทันที แต่ก็ไม่ได้อยากได้เพิ่มแล้ว แต่ไม่อยากให้เพิ่ม เนี่ยก็นี่ก็เป็นอีก
อีกอันนี้ที่ก่อนเข้ารายการผมคุยกับคุณสมควรแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวไม่ใช่ออกรายการเราไปแล้วเนี่ยกลับไปเนี่ยมีมารอที่หน้าบ้าน
ยี่สิบกว่าตัวอย่างนี้ตายเลยนะฮะ ต้องขอร้องนะฮะ
ท่านที่คิดจะนำสัตว์อะไรก็ตามทั้งหมาทั้งแมวสุนัขอะไรพอแล้วนะครับ
อย่าเอามาปล่อยที่บ้านคุณสมควรอีกเพราะว่าตอนนี้คุณสมควรก็แย่แล้ว
ห้าสิบกว่าชีวิตแล้วนะครับ สงสารคุณสมควรด้วย
ถ้าจะสงสารรักสัตว์จริงก็ เลี้ยงแล้วก็ควรจะเลี้ยงให้เขาจนถึงตลอดรอดฝั่ง
หรือถ้าถ้ากลัวมีปัญหาเรื่องจำนวนก็ไปทำหมันซะนะ ทีนี้ความเหนื่อยในการเลี้ยงสัตว์คืออะไรคะพี่
ถามว่ามันเหนื่อย ค่ะแมวเวลาเขากัดกันนี่เราเหนื่อยเนี่ยโดนกัดจนนั่นเลยจะเดินไม่ได้นะ
ก็เวลาไปห้ามเขาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เวลาตีกัน กัดขาเนี่ยเดินไม่ได้เลยไปโรงพยาบาลไป
นักกับแมวเนี่ยอันไหนชอบกัดกันมากกว่า แมวใช่ไหมฮะ แมว ใช่
วัดของพี่สมคืออะไรบ้างพี่ระหว่างตื่นเช้ามาต้องทำอะไร
ผ้าขี้แมว ก็ปูปูให้แมว นอนกลัวมันจะยุงกัดกลัวจะหนาวอะไรเงี้ย ให้ นอน
ค่ะ เขาก็มีตะก้าครอบไว้ ไม่ให้มันไปกัดกันกลางกลางคืนอืม
ไม่ให้มันออกไปข้างนอกเดี๋ยว รถมันมาเหยียบมาชน ก็เห็นใน รูปเป็น ตะกร้า ไอ้ ขายผล ไม้ เอาตะกร้าคุมไว้ หนึ่งตะกร้า หนึ่งตะกร้าอยู่กันกี่ชีวิต จ้ะ ผล ไม้ตัวมั่งสองตัวมั่งจ้ะที่ แม่ลูกเอาไว้สองตัว อ่า อ่า
ทีนี้เช้ามาซักผ้าขี้แมวแล้ว
ปรกนะเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ต้อง คือพูดง่ายๆคือพวก

ใต้ถุนตาม ท้องนาใช่แต่แมวนี่แมวนี่บางทีก็เขารู้
พี่สาวพี่เผือกก็ซื้อกระมัง เอามา ทราย

มาวางให้มัน จะถ่ายขี้แมวอะ
ค่ะระหว่างที่เราคุยกันเรื่องขี้หมาขี้แมว
นีน่าก็ยังมีความสุขมากพี่สม
แล้วเวลาถ้าระหว่างไม่มีเงินกิน

ถ้าเงินน้อยใครได้กินก่อน
สัตว์เลี้ยง ก็ต้องซื้ออาหารให้ให้แมวก่อน
เพราะว่าเพราะว่าพ่อแมวนี่
มันไม่เหมือนหมาเนอะหมามันยังไปตามทุ่งตามอะไรได้
อย่างแมวนี่พอมันหิวมันมองหน้าเราอย่างที่น้องบอก
เราก็ต้องให้มันกินมันมองหน้ามันพูดก็พูดไม่ได้
เราก็ มองด้วยสื่อของเรา
เราก็ต้องไปซื้อมามีสิบบาทยี่สิบบาท
ก็เอาตังค์ไปทั้งที่เราไม่มี
เราก็ต้องไอ้นั่นมัน ต้องให้เขาทานก่อน
นะคะงั้นเรามาหาเงินค่าอาหารแมวกันอีกสักนิดไหมค

เราก็อยากยินดีจะช่วยเหลือให้คุณสมควร
เอาเงินไปใช้น่งใช้หนี้ซะแล้วก็จะได้ชีวิตจะได้สุขสบาย
ยินดีด้วยนะครับกับความใจบุญของคุณสมควร
มาต่อกันเลยนะครับตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ไปแล้วเพลงแรกไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอน
มาถึงเพลงที่สองครับเพลงนี้สองหมื่นบาทครับ
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ

กันไปทุกรอบแต่ฟังจากดนตรีแล้วน่าจะ

มันก็มันจะมีวกวนอยู่

ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าสับสน

แต่ตอนนี้มาตัดสินใจกันก่อน

หนึ่งหมื่นบาทแต่ถ้าสู้ต่อ

สำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทคุณสม
จะสู้หรือจะหยุดครับ

ไม่ใช้เหมือนเดิมนะครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญา สองเราเมื่อสายัน
ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรใกล้กัน
จนตะวันตกดิน กลับบ้านเดินเคียง สำเนียงดา
ยิน ไม่เล่นลิ้น รักสิ้นดินฟ้า
จากน้องสามปีอยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา
กกลับคอนดังพี่ย้อนกลับนา
โอ้น้องแก้วตาสัญญาเขาคอย
เจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย
พี่บุญน้อยต้องคอยทั้งคืน
เจ้าลืมรอยรักที่พี่สลักฝังรักให้สาบสูญ
เจ้าแปลไปหัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืน
สะอื้นอกตรม จากไรไปหาเงินตราช่วย
ชม วิมานพิลมลืมสัญญา สา ยา
ที่มุนน้องแก้วตาต้องอย่าเข้าคอยทั้งคืน
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต